ท่านผู้ชมครับที่ภูเก็ตก็มีเหตุการณ์ที่ทำเอา
ตำรวจเขาก็ กังวลใจกันไปตามตามกัน
เพราะว่ามีหนุ่มคนนึงนะครับเขาตกงานเขาไม่มีเงินกินข้าว
เขาเครียดยื่นบัตรประชาชนให้ตำรวจแล้วบอกว่าผมเป็นโควิดสิบเก้า
ผมอยากฆ่าตัวตายเดินลงทะเลเลย
เดี๋ยวไปดูนะฮะต้องตามไปช่วยกันนะฮะ
พี่อยากตายสาเหตุได้พี่ ฮะมี
ใจเห็นไหม เอาไปเลยบัง สัมภาษณ์สัมภาษณ์ ผี
สาเหตุไรสาเหตุไรอยากตายอะ ตกงานเหรออ๋อ ลูกกูตกงาน

นี่ฮะนี่ตอนเอาขึ้นมาได้
แต่ก็พาขึ้นรถกู้ภัยอะไรไปเนี่ย

แต่ก็จำเป็นต้องดึงขึ้นไป

เดินลงไปไกลกว่าสามร้อยเมตร
ตะโกนตลอดบอกอยากตายอยากตาย

ปลายแหลมสะพานหินตะบนตลาดใหญ่
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะ
ผู้ชายคนนี้ฮะอายุห้าสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอตำบลวิชิต

ก่อนที่เขาจะเดินลงทะเลไปเนี่ย

พอขึ้นมาได้โอ้โห

แล้วก็เข้าไปใกล้ชิดตัวเขาก็ต้องแบบ

ทำได้ก็ใส่หน้ากากอนามัยอย่างนี้ใช่ไหม

แต่เขาก็ต้องพาพี่ไปตามหลักของการช่วยเหลือ

ไปตรวจสอบแล้วท่านผู้ชมครับ

ไม่มีรายชื่อปรากฏในจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ
เดี๋ยวฟังทางอาสาตำรวจที่เขาไปช่วยกันหน่อยนะฮะ

ก็คาดว่าคงจะเครียดตกงานไม่มีเงินก็เลยเนี่ยฮะ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมไปบอกตำรวจว่าติดโควิดสิบเก้า

วิ่งลงทะเลเลยสามร้อยเมตร โอ้โห